ชี่ว่างๆทำอะไรวันวันวันพรุ่งเนี้ย
อ่านข่าวกีฬาไงไม่ก็ไปดูหนัง

ช่วงนี้น่ะอุ้ยดูคนเดียวไม่มีคนดูด้วยพี่เดี่ยวไปดูกับพี่ปะล่ะ
นี่มีชวนมีชวน พี่ชอบ นี่ชวน
ชอบดูซีรีส์มากกว่าอยู่บ้าน

ทำไมคุณถึงหันหลังคุยกัน
แค่หันหลังคุยกันเราก็รู้ซึ้งถึงหัวใจ

ใช่ฟันมันเฉาะหน้าคุณนะสิครับ
และนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ก่อนอื่นที่จะจากลากันไป
ผมมีเรื่องของการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้
แล้วก็มาถึงเฉลยของคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันครับ
กับคำถามที่ว่าเสนาหอยสิทธิ์เจ้าแม่วูแฟรม
จะสามารถใส่นวมโหนบาร์ได้จำนวนที่มากกว่า
หรือน้อยกว่านักมวยผู้ท้าชิง ซี่โครงน้อยศิษย์เจ้าแม่ร้อยศพ
ที่ทำไว้ได้ถึง หก ครั้งด้วยกัน
โอ้โหตอนนี้เราไปลุ้นกันเลยครับ
พี่หอยพี่หอย ขึ้นไปที่

ขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไปพี่

ไม่กูไม่ทำ
อย่างมึงนะกูลาวจนสุดแล้วเนี่ย
สรุปว่าเกมนี้พี่หอยทำได้น้อยกว่านะจ๊ะ
หรือถ้าพูดให้ถูกคือทำไม่ได้เลยตา
ส่วนผู้โชคดีสามท่านที่ทายว่าพี่หอยทำได้น้อยกว่า

รับของรางวัลเป็นป้ายการ์ตูนลายนักฟุตบอลทีมชาติไทยไปเลย
หลังจบรายการนะครับ
ผมก็แค่ให้เกียรติกับทางรายการที่แบบเชิญแขกมา
ถ้าเราไปชนะเนี่ยเดี๋ยวใครก็จะมากัน
อันนี้พี่ใช้แค่ ขลุ่ยของ ความสามารถใช่ไหม?จริงเหรอ
ใช่ครับเพราะชีวิตของเรามีขึ้นมีลงครับนะ
แล้ววันนั้นทำไมไม่มีขึ้นเลยอะ นั่นน่ะสิครับ คือ

ข้อตอนนั้นไม่รู้เป็นข้อคนหรือข้อไก่
ดังนั้น ดังนั้นผมขอสรุปเลยนะครับเป็นการพ่ายแพ้อย่างสมศักดิ์ศรี ไม่ขึ้นไง
อย่างอย่าอย่าอย่าศักดิ์ศรีอย่างน่าอับอายดีกว่า

ใช้เท้าถีบยังไม่ได้

Facebook Fanpage นะคะ ไปดูว่าใครที่เป็นคนทายถูก
พี่ชี่ว่าคนน่าจะทายถูกนั่นแหละ ครับ
จะเยอะด้วยเยอะมากทั้งประเทศเลยนะครับ
เอาละครับก่อนจากกันนะครับเรามีคำคมมาฝากนะครับ

ก้าวแรกอาจจะทำให้เราท้อถอย
แต่ถ้าเก้าสองเท่ากับสิบแปดครับ

มันดูมามันประโยคแรกมันมาดู ดีมากเลยอะมันคมมันคมชีวิตเราจะท้อ ไอทีคมคมอะไร

เดี๋ยวก็ต้องเป็นมีดเป็นคัตเตอร์อะไรอีกไม่เอา
สนุกสนานแบบนี้อย่าลืมนะครับปรับกวนกีฬากับเรานะฮะครับผม
ก็มาสนุกสนานกับพวกเราสามคน เหมือนเดิมครับผม
นาฬิกาสามสิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์นะคะ

ถูกต้องครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ

สองอะไร เก้าสอง ไป เอ๊ ทำไมไม่ยกมือ

ตัวบักอะไรไม่ได้เรื่อง มึงตบตบขึ้นมาไม่ต้อง

เดี๋ยวสักครู่ฮะเรากำลังอยู่ในรายการอยู่คุณแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เซ็ตผมแต่งหน้าไว้เลยนะครับคุณแม่

สองสาม ได้ได้ได้ได้ลืมทำอีกคุณคงก็เลิก เขาใช้คำแบบเขาใช้คำแบบ